ส่วนอีกคลิปหนึ่งแชร์ในโลกออนไลน์เช่นเดียวกันนะคะ
ลักษณะก็คือคล้ายกับตำรวจอาสาแย่งกุญแจ
จากวัยรุ่นสองคนที่เขาขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนกันมา
จอดอยู่ที่ตลาดแถวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
เริ่มจากการยื้อยุดฉุดกระชากเกี่ยวกับตัวกันก่อนนะ
และหลังจากนั้นเป็นการยึดกุญแจรถจักรยานยนต์กันต่อมาค่ะ
ให้คุณผู้ชมดูคลิปก่อนเดี๋ยวเล่าให้ฟังต่อค่ะ
ผมโดนบ่อย ชุดเนี้ย ชุดน่ะผมจำได้ พี่มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรียกต่อให้ ก็บอกว่าเสียอยู่ เฮ้ยมึงสิอะไรกูล่ะ กูมันทรัพย์สินของกูอย่ามายึดมา อย่ามายึด อย่ามายึด อย่ามายึดรถ อะไรก็ ไอ้คุณมาร่างกายใช่ไหม ทำร้ายอะไรพี่อย่ามายึด

แล้วในเขตอุทัยพี่ครับ
นะเนี่ย จับไม่ได้มึงจะขับมึงยันมึงยันออกไป

ถามใคร
ไม่ได้ไม่ได้รถกูจอดเฉยมึงจะมาหาเรื่องกูได้ไงให้กูเสียค่าปรับไม่ได้ รถกูร้านของกู เออถูกแล้วเนี่ยอันนี้

ล่ะพี่ จอดอยู่เฉยๆก็มาจับ ทำอะไรได้เนี่ยรถกูยังไม่ได้ ไม่รู้ครับมาถึงก็จะโดด ไม่ใช่แล้วพี่ยึดกุญแจทำไม พี่ยึดกุญ
คุณผู้ชมดูคลิปเนี่ยนะคะเราก็ไปถามไปถามคนที่ถ่าย
คลิปว่าเรื่องมันเป็นยังไงมายังไงเขาก็บอกว่า
คนที่ถ่ายคลิปชื่อวนายพีระเอี่ยมสำอางอายุยี่สิบหกปีเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่ามันเกิดขึ้นเย็นยี่สิบเมษายนช่วงนั้นเขากำลังจะกลับบ้าน
จู่ค่ะก็มาจอดรถตรงนี้นะเขาก็เห็นมีตำรวจอาสาลักษณะคล้าย
ตำรวจอาสานะสองนายค่ะเข้ามารวบตัวเพื่อนรุ่นน้อง
ขณะที่เพื่อนรุ่นน้องกำลังจอดรถอยู่หน้าร้านขายอาหารสดเขาเห็นว่ารุ่นน้องของเขา
กำลังถูกรังแก่ก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้เนี่ยนะคะ
ส่วนคนในคลิปค่ะชื่อว่าในต๊อปอายุสิบเก้าปีเขาบอกว่า
ช่วงเย็นยี่สิบเมษายนเขาไปทำธุระแถวที่เกิดเหตุนั่นแหละ
โดยมีน้องชายซ้อนรถจักรยานยนต์มาด้วยคือคันนี้มาสองคัน
หลังจากนั้นมาจอดตรงที่เป็นจุดเกิดเหตุตำรวจอาสาสองนายค่ะ
พุ่งเข้ามาทันทีเข้ามาล็อกตัวน้องชายของเขานะ
น้องชายเขาเป็นคนซ้อนนะคะดึงตัวน้องชายของเขาที่เป็นคนซ้อนออกไป
เขาก็เลยดึงตัวน้องชายของเขากลับมาเท่านั้นแหละ
เหตุการณ์มันเริ่มชุนละมุนแล้วเกิดจากการแย่งตัวน้องชายก่อน
หลังจากนั้นค่ะตำรวจอาสาพยายามยึดกุญแจรถของเขา
ตัวเขาเองคาดว่าในใจตอนนั้นนะคาดว่าน่าจะเป็นการเข้าใจผิด
คิดว่าตัวเขาเองเนี่ยเป็นกลุ่มเด็กเด็กแว้น ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
ก่อความวุ่นวายตามท้องถนนแต่เขาบอกว่าเขาไม่ได้เป็นเด็กแว้น
ส่วนป้ายทะเบียนที่มันไม่มีเนี่ยมันเพิ่งหลุด
ยังไม่ได้ติดยังมีอยู่เก็บไว้อยู่ สุดท้ายเหตุการณ์จบลงที่ตำรวจอาสาสองนายนี้
กุญแจรถให้กับเขาไปพร้อมทั้งถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐาน
ก็คือถ่ายรูปรถถ่ายรูปตัวเขาไปเนี่ยนะคะ
ทีมข่าวติดต่อไปยังทีมอาสาอาสาตำรวจกลุ่มนี้
เพื่อที่จะสอบถามมันเป็นเรื่องจริงไหมเรื่องมันเป็นยังไงมายังไง
เขาบอกว่าเขาไม่พูดด้วยปัดไปเลยค่ะ
บอกให้ไปติดต่อกับสพพระนครศรีอยุธยา
เนื่องจากเป็นต้นสังกัดของตัวเอง
สรุปแล้วตอนนี้ยังไม่ได้คำชี้แจงออกมานะคะจากฝากฝั่งของตำรวจอาสา
ตามรายงานข่าวเนี่ยรองภูมิกับสพเมืองพระนครศรีอยุธยา
บอกว่าได้สั่งพักงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
เดี๋ยวรอดูว่าจะมีการลงโทษทางวินัยอย่างไรหรือไม่ด้วยนะคะ